คุณผู้ชมฮะเดือนที่แล้วพอจะจำข่าวนี้ได้ไหม
ที่ชาวสวนทุเรียนที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ย

แล้วมีจดหมายจดหมายข่มขู่ด้วยนะ
เออบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวเลย
เออถ้าไม่อยากให้ต้นทุเรียนตายทั้งหมดยกสวนเนี่ย

นี่คือเนื้อความของจดหมายคมขู่
คุณผู้ชมตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ไปจับกลุ่มตัวคนที่ทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ
เขาชื่อเจิมเส้งเอียดหรือว่าไข่หมูก
ไข่หมูกเนี่ยเป็นอดีตโจรชื่อดังของภาคใต้ครับ
และเป็นผู้ต้องหาในคดีพยายามกันโชคทรัพย์
ทำให้เสียทรัพย์ซึ่งเป็นพืชหรือผลของกสิกร

ตำรวจคุมตัวไข่หมูกเนี่ยมาสอบสวนที่สพปพยอมครับ
ช่วงกลางดึกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้าไปข่มขู่ชาวสวนทุเรียน
เริ่มมาจาก สิบเก้า ตุลาคมคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป
ชาวสวนทุเรียนในพื้นที่ตำบลลานข่อยที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าโดนคนร้ายไม่ทราบจำนวนแอบเข้ามา ไปปอกเปลือกตรงโคนต้นต้น ทุเรียนนะอืม
แล้วราดด้วยน้ำกรดจนต้นทุเรียนเขายืนต้นตายแบบนี้
แล้วก็ทิ้งจดหมายเขียนว่าพวกเราจะขอความช่วยเหลือ
ถ้าหากไม่ได้ตัวอย่างมีให้เห็นไว้แล้วที่ต้นทุเรียน
ถ้าไม่อยากให้ต้นทุเรียนตายหมดยกสวนให้ติดต่อไปที่ลูกพี่กูได้
กูให้เวลาพวกมึงไม่เกินเจ็ดวันเน้นนะไม่เกินเจ็ดวัน
ทีนี้ครับหนึ่งในผู้เสียหายเจ็ดรายมาให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
เขาเองก็ไม่มีเงินจ่ายค่าคุ้มครองหรอก
เพราะต้นทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายต้นละหนึ่งหมื่น
เหลืออีกเพียงปีเดียวเดี๋ยวจะมีผลผลิตแล้ว
แล้วพอเขามาเจอแบบนี้เขาท้อใจเลยครับคุณผู้ชมครับครับ
ไม่ได้มีแค่จดหมายข่มขู่เท่านั้น
ฝั่งคนที่มาก่อเหตุมามาขู่แล้วก็มาทำลายต้นทุเรียนเนี่ยยังบอกอีกว่า
ถ้าไม่จ่ายนะจะฆ่ายกครัวให้
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานครับไปจับกลุ่มนายเจิมหรือว่าไข่หมูก
ก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สพป่าพยอม
เบื้องต้นไข่หมูกยังปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับ
แต่เรื่องนี้ฮะบิ๊กโจ๊กมาเอง
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผบตร.
เดินทางไปสอบสวนไข่หมูกด้วยตัวเองเลยนะ

บิ๊กโจ๊กบอกว่าการเข้าจับกลุ่มครั้งนี้

และพูดสั้นว่าไม่อยากจับคนใต้ด้วยกัน

หลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจมาจับกลุ่มไข่หมูกเนี่ย
มาจากกระดาษข้อความที่เขียนไปข่มขู่ประชาชน
เมื่อเอาไปเทียบกับลายมือของไข่หมูกแล้ว
เออมันตรงกัน น่าจะเป็นคนเดียวกันนี่แหละ ฮะ

มีการเรียกค่าค่าไถ่เนี่ยมาโดยตลอดครับ

แต่ไม่มีใครกล้ามาให้ข้อมูล

กลัวว่ามันจะเกิดความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน
เบื้องต้นตำรวจจะยื่นเรื่องคัดค้านการประกันตัว
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่

โอ้โหนี่ก่อคดีมาโชคโชนนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่พัทธลุงนะจังหวัดอื่นใกล้เคียงเนี่ยก็มาเยอะเลย
มีเยอะเลยทั้งปล้นฆ่ามีจับคนเรียกค่าไทย

แล้วก็มาเป็นกลุ่มจิตอาสาพิทักษ์ป่าเทือกเขาบรรทัศน์
แต่สุดท้ายมาโดนจับกลุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ